เอาล่ะมาถึงแล้วนะครับเรื่องของ
กระเพราเผ็ดนะฮะเขาบอกว่าพริกตำเนี่ย
ใส่ห้าถึงแปดช้อนเหรอ โอ้ ไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
พูดแล้วแสบเลย พูดแล้วแสบท้องเลย
ไอเมนูนี้นะคุณผู้ชมครับคือเป็นเป็นร้าน
บอกว่าสั่งข้าวมันไก่ผสมกระเพราหมูกรอบอย่างละครึ่งถาดราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ
แต่มันสะดุดตรงที่สีพริกเนี่ยแหละฮะเขาบอกว่าให้สั่งดีกรีความเผ็ดสุดๆแบบตายไม่เอาเรื่อง
พริกเนี่ยพริกตำคุณผู้ชม ห้าถึงแปด ช้อนพริกจินดาแดงๆนะฮะ
พอพ่อค้าทำตามที่สั่งส่งไปแล้วแล้วก็เฮ้ยทำไมลูกค้าเงียบอะ ทำไมลูกค้าเงียบ
ว่าลูกค้าสั่งเองจริงนะครับคือพูดเล่นเล่นบอกว่าไม่รู้จะมียังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ร้านนี้ก็คือร้านเจ๊หน่อยอร่อยแน่ข้าวมันไก่ถาดนะครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัลใน โลกออนไลน์นะครับ
โดยเฉพาะคำสั่งที่บอกเผ็ดสุดตายไม่เอาเรื่อง
ทีมข่าวไปสิครับไปที่ร้านนี้เลยร้านเจ๊หน่อยอร่อยแน่ข้าวมันไก่ถาดเนี่ย
อยู่ทางเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบ้านใหม่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ร้านปิด แต่แต่เจอเจ้าของร้านครับ
คือพี่วรากรปัญญาประดิษฐ์อายุ สามสิบห้า ปีพี่เขากลับจากไปจ่ายของที่ตลาดมาพอดีเลย
คุณเอ๋ยดูเอาพริกมาสิสงสัยใช้เยอะนะฮะ
คือบอกว่าไปซื้อของมาเตรียมจะมาเปิดร้านนี่แหละคุณนักข่าว
ก็เลยมีโอกาสได้พี่เขาสละเวลาคุยกับทีมข่าวของเรา
พี่วรากรเล่าบอกว่าวันนั้นลูกค้าสั่งเมนูข้าวมันไก่ผสมกะเพราหมูกรอบผ่านไลน์แมน
โดยลูกค้าระบุชัดเจนว่าขอพริก ห้าถึงแปด ช้อนแบบตายไม่เอาเรื่อง
เขาบอกว่าแปลกดีแต่ใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าลูกค้าเป็นอะไรมาจริง
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกับว่าเป็นหลักฐานว่าลูกค้าสั่งนะ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็แอบคิดในใจว่าเพื่อประชาสัมพันธ์ร้าน
แต่ถ้าบอกเผ็ดมากเราก็ไม่กล้าว่ามากของลูกค้าขนาดไหน
แต่อันนี้เขาเจาะจงว่าแบบว่าเผ็ดสุดๆไม่เอาเรื่อง
ก็คือตายไม่เอาเรื่องครับเผ็ดมาก
ถึงตายก็ไม่เอาเรื่องครับเผ็ดจนตายก็ไม่เอาเรื่อง
แล้วพอไปส่งเขาแล้วเป็นยังไงมีผลตอบรับเป็นยังไงนะครับในสำหรับเคสนั้น
ว่าจะโทรถามเขาอยู่ยังไม่ได้ถามเขาเลยว่าเป็นยังไงทานได้หรือเปล่า

คือเป็นแผนการประชาสัมพันธ์ที่ได้ผลนะฮะ
มีคนมาถามเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างอะไรยังไงนะ
สอบถามอาหารของทางร้านเพิ่มตอนนี้โอ้โหผลตอบรับ

เออแต่ผมก็ชอบแต่ผมไม่เผ็ดขนาดนี้แล้วแบบนี้ไม่ไหวนะฮะ

คือเขาบอกว่าอะไรนะ อร่อยปากแต่จะลำบากตุ๊ด